งั้นเดี๋ยวจะมีเหตุเหมือนกับเหตุการณ์นี้นะคะ

สองกลุ่มขับรถมาแล้วมาจอดอยู่หน้าค่ายทหารที่ลบบุรี
จอดทำไมจอดแล้วลงมาชกต่อยกัน

แต่ยังดีคือไม่มีใครยิงปืนออกมานะคะ

ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
โอ้โหนี่นี่นัดกันมาเพื่อจะมามาต่อยกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากการขับรถปาดหน้ากันเนี่ยแหละค่ะ
นี่คลิปกล้องวงจรปิดที่มีคนนำมาโพสต์นะคะ
เป็นรถกระบะสองคันขับตามกันแล้วมาจอดข้างทาง
พอจอดปุ๊บกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายลงจากรถ
แล้วเข้าตะลุมบอลกันเลยทั้งชกทั้งต่อยนะคะ
บางคนเนี่ยมีอาวุธเป็นท่อนไม้หรือว่าท่อนเหล็กใช้ตีคู่อริด้วย
จุดเกิดเหตุอยู่ไหนอยู่หน้าค่ายทหารในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
ช่วงค่ำวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งต้นต้นคนคนที่เป็นคนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุเกิดจากปาดหน้ากันน่ะ
ผู้สื่อข่าวนะคะ ติดต่อสอบถามไปยังผู้โพสต์ก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงข้ามค่ายทหารแหละห่างจากสี่แยกเอราวัณประมาณห้าร้อยเมตร
ที่พื้นที่ตำบลทะเลชุบศรจังหวัดลบบุรี
รถกระบะสองคันขับตามกันมานะคะแล้วก็มาจอดตรงจุดเกิดเหตุ
จากนั้นวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายลงมาเลยค่ะไม่ได้พูดคุยหรอกลงมาก็ตะลุมบอลกันเลย
สังเกตเห็นว่ามีอาวุธปืนด้วยมีท่อนเหล็กด้วยแต่ว่าไม่มีการยิงกันเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งหลังจากตะลุมบอลกันสักพักมีทหารที่เข้าเวรหลายนายนำกำลังวิ่งออกมาค่ะ
เป่านกหวีดคือมาระงับเหตุเนี่ยแหละพอทั้งสองฝ่ายได้ยินเสียงนกหวีดทหารวิ่งมา
ก็แยกย้ายต่างคนต่างขึ้นรถขับหลบหนีไปทันทีนะคะหลังเกิดเหตุพบว่าบริเวณที่มีการตะลุมบอลกัน
มีหยดเลือดด้วยก็คาดว่าน่าจะมีคนบาดเจ็บ ผู้โพสต์ยังนำคลิปจากกล้องวงจรปิดไปมอบให้กับตำรวจสภเมืองลพบุรีไว้เป็นหลักฐานไว้ด้วย
แต่เบื้องต้นยังไม่มีใครมาแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ